คราวนี้ไปดูเรื่องของการรีวิวการแต่งหน้ากันบ้าง
ซึ่งต้องบอกเลยว่านางแบบที่มาทำการรีวิวเนี่ย
ไม่ใช่คน แต่เป็นควายค่ะ อะ
แม่หนูน่ารักไหม สวยขึ้นเยอะเลยใช่ไหม
ต้องเติมสีสันหน่อยวันนี้เราจะใช้ทางดินสอเขียนคิ้ว
แล้วก็ปัดแก้มให้มีสีระเรื่อเลือดฝาดเล็กดูสุขภาพดี
ระหว่างที่กำลังรีวิวแต่งหน้าให้น้องควายอยู่นั้น
เรียกว่าควายกำลังจะแจ้งเกิดเป็นดาวดวงใหม่
จริงเวลาแต่งทาตาอย่างนี้

รู้งาน อะยังไงอะ
จังหวะนั้นแหละน้องหมาจ้า

คงอยากจะแต่งด้วยเหมือนกันแต่เพลินยังไม่ถึงคิว
มันทำไม มันบังกล้องใช่ไหม แม่ถึงคิวหนูยัง ยัง
เออกำลังรีวิวอยู่เนี่ยเห็นไหมมันบังหมดเลย
เนี่ยม้าเนี่ยเขาเรียกว่าแย่งซีนน้องควายถูกไหม
ควายจะเกิดไม่ได้เกิดเพราะหมาคุมกำเนิดซะก่อน
เออจบเลยเรื่องนี้นะคะแต่ว่ามันก็เป็นความน่ารักเนอ
ของคนที่อยู่กับสัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นควายเป็นหมาก็แล้วแต่
ซึ่งน้องควายเอาน้องควายก่อนเนอะ
น้องควายตัวนี้ชื่อว่ากรยานะจ๊ะ
น้องกัลยา กัลยา น้องกัลยาดิ

อืมดูไม่ใช่แค่แต่งหน้าด้วยแต่งตัวด้วย
ปากด้วยกรยา สวยที่สุดเลยนะคะ
แต่งเป็นแบบแนวอินเดียเป็นกรยาใบเหมือนคังคุใบอะไรอย่างนี้

เป็นควายตัวเมียอายุห้าเดือนเองนะคะ
เรียกว่าสวยได้เพราะเธอมีเจ้าของที่คอยดูแลเธออย่างดี
คือคุณมดค่ะคุณมดเธอก็เป็นสาวสวยแห่งบ้านหนองคูตะบนสะโพนทอง
อำเภอกเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชายภูมิ
น้องมดเนี่ยชอบที่จะจับน้องควายน้องกรยามาแต่งหน้าเพิ่มความปัง
แล้วก็ถ่ายคลิปนะน้องกรยาก็เลยมีแฟนคลับไปทั่วติ๊กต๊อกเลยทีเดียว
ดูมันก็จะชื่นชอบอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะพฤติกรรมมันยังไง
แต่เท่าที่ดูจากในคลิป มันเหมือนมันชอบแฮะ ค่ะ
มันก็ให้ความร่วมมือดีนะคะเรียกว่าโชว์ตัว
แล้วก็แต่งตัวสวยแบบนี้อวดชาวโลกกันตลอดเลย
ใครอยากจะไปชมความสวยความน่ารักความสุดปังของน้องกัลยา

ติ๊กต๊อกมดคนรักควายค่ะ
รยาก็กันซีนเพื่อนหลังกันเนอะ

โดดเด่นมันก็ต้องมีบ้าง

ไก่งามเพราะขนควายงามเพราะแต่ง

แต่ดิฉันชอบหน้าตอนนี้ตอนเขาพยายามจะหลีตาให้เห็นน้อง
เห็นไหมสี่ตาเห็นไหม